ธนาคารกลางของบังกราเทศออกมายอมรับนะครับว่า
เดือนที่ผ่านมาครับถูกโจรป้นเงินไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ตอนนี้ทราบแล้วว่าเงินนั้นถูกโอนไปที่ไหนบ้าง
กำลังเร่งติดตามเงินกลับมาให้ได้เร็วที่สุดครับ
ธนาคารกลางบังกลาเทศเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ธนาคารนั้นถูกปล้นเงินไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว สามพันสองร้อย ล้านบาทครับ
พร้อมกับระบุว่าจริงแล้วโจรกลุ่มนี้พยายามจะปล้นเงินอีก
ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถูกสกัดไว้ได้ทัน
การโอนย้ายครั้งนี้ได้ครับ โดยโฆษกธนาคารกลางของบังกลาเทศ
เปิดเผยได้ว่าขณะนี้พบแล้วว่าเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น
โอนไปอยู่ที่ไหนบ้างแล้วคาดหวังว่าจะได้เงินทั้งหมดกลับคืนมาเร็ว
ซึ่งในจำนวนเงินที่หายไป แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกพบในบัญชีของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ขณะที่อีก ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐไปโผล่ในบัญชีของประเทศศรีลังกา
ล่าสุดธนาคารกลางของบังกลาเทศสามารถกู้เงินที่โอนไปศรีลังกาคืนได้แล้วทั้งหมดนะครับ
ส่วนบัญชีที่ถูกโอนในฟิลิปปินส์นั้นได้ถูกระงับการเคลื่อนไหวโดยภาครัฐของฟิลิปปินส์แล้ว
หลังจากที่รัฐบาลบังกลาเทศและกรมป้องกันการฟอกเงินแห่งชาติของฟิลิปปินส์ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
มีรายงานว่าวิธีการปล้นเงินครั้งนี้
คนร้ายใช้วิธีการปลอมแปลงเซฟเวอร์
เพื่อปกปิดที่อยู่และตัวตน

แพร่หลายของแฮคเกอร์ต่างชาติ
ที่สามารถทำการปล้นเงินจากต่างประเทศได้เลยครับ